มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับที่นำมาเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีอุบัติเหตุรถกระบะที่เร่งเครื่องแซงรถที่อยู่ข้างหน้า
แต่ไม่ทันสังเกตว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่สวนมานะครับก็เลยเฉียวชนจนตกลงข้างทาง
มีผู้บาดเจ็บสองคนด้วยกันแต่ว่ารถกระบะคันนี้ได้ขับหนีไปอย่างรวดเร็ว
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่เป็นภาพบทสนทนาที่ผู้เป็นแม่ยืนยันว่าลูกสาววัย สิบหก ปีเป็นผู้พิมพ์ข้อความลับ
ส่งผ่านทางแชทเฟซบุ๊คส่วนตัวไปให้ญาติ

ในบทสนทนาลับสื่อให้เห็นว่าเด็กสาวต้องการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากญาติและผู้เป็นแม่

กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะรถกระบะสีดำเร่งเครื่องแซงขวาขึ้นไป
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมาจนเสียหลักตกข้างทาง
ทำให้หญิงสาวสองคนได้รับบาดเจ็บ

หยุดรถลงมาดูผู้บาดเจ็บแม้แต่น้อย
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนบ้านน้ำล้อม
ตำบลเกาะคาอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
จากการตรวจสอบพบว่ารถกระบะคันก่อเหตุ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ หนึ่งห้าสามเจ็ด ลำปาง
ท่ามกลางสังคมออนไลน์ที่โจมตีคนขับรถกระบะ

ติดต่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว

จอดอยู่กลางถนนเพื่อรอจังหวะเลี้ยวขวา
ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นไปล้มอยู่หน้ารถกระบะ
ถนนสายพิมพาเกาะไร่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
กู้ภัยเร่งนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง

รถจักรยานยนต์เบรกกระทันหันจึงพุ่งชนอย่างจัง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพข้างร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง
ริมถนนพลดำริอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม

แรงกระแทกทำให้สังกษีข้างห้องเก็บของของร้านได้รับความเสียหาย

ให้เห็นรถพ่วงสิบแปดล้อชะลอหยุดริมถนน

ล้อรถด้านซ้ายหลุดหายไปสองเส้น
โดยเส้นแรกหลุดก่อนถึงร้านหมูกระทะประมาณ ห้าร้อย เมตร

กำลังขับรถบรรทุกหินไปส่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

รถไม่มีอาการสายไปมาจึงไม่รู้ว่าล้อหลุด
ทางนี้ตำรวจเปรียบเทียบปรับฐานขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย